คุณผู้ชมครับเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมามีเหตุยิงกันจนเสียชีวิตสองศพที่หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะในพื้นที่อำเภอเมืองนะครับ
อ่าก็ปรากฏว่าเป็นนักเที่ยวที่มาเที่ยวอะมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันนะครับ
ก่อนที่จะมีคนใช้ปืนออกมายิงแต่ทีนี้ที่โดนเนี่ยไปโดนกาดของผับนะฮะ
เสียชีวิตไปสองศพ เนี่ยช่วงเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายนะครับ
เป็นช่วงที่ผับนี่กำลังจะปิดแล้วนะครับแล้วกลุ่มนักเที่ยวเขาก็ทะเลาะวิวาดกันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านอาหารแสงตะวันนะครับอยู่ที่ตำบลต้นมะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
ผู้ที่ถูกยิงบาดเจ็บแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ มีนายธนพัฒน์แก้วเจริญอายุสี่สิบเอ็ด
กับสิบโทพีรธรรมพุทธประเสริฐอายุสี่สิบเจ็ด ทั้งสองเป็น
พนักงานรักษาความปลอดภัยของร้านแห่งนี้นะฮะ ส่วนผู้ที่เป็นผู้ก่อเหตุเป็นมือปืนนะครับ
ชื่อนายเมธีขำเพชรอายุสามสิบสี่ปีก็ถูกยิงเจ็บเหมือนกันนะครับ
กระสุนเข้าที่ต้นขาช่วงชุลมุนก็อาศัยจังหวะเนี่ยหลบหนีไป
แต่ที่สุดแล้วก็ทนไม่ไหวฮะต้องไปโรงพยาบาลครับ
ไปโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
ตำรวจก็เลยไปอายัดตัวไว้เพื่อดำเนินคดีนะฮะ ก็ตามรายงานบอกว่ายังมีคนที่บาดเจ็บอีกสามคนด้วยนะครับ
แต่ว่าไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งโรงพยาบาลบ้านลาดตำรวจก็ไปตรวจสอบแล้วนะครับ
ไปถามข้อมูลแล้วพบว่าถูกตีด้วยขวดนะอันนี้ไม่ได้ถูกยิง
เหตุการณ์มันก็ชุลมุนวุ่นวายอยู่เมื่อคืนนี้นะครับในที่เกิดเหตุก็มีพวกปลอกกระสุนปืน
สิบเอ็ดมมตกอยู่ห้าปลอกมีหัวกระสุนปืนไม่ทราบชนิดอีกสองหัวนะครับ
มีปืนพกจุดสามห้าเจ็ดตกอยู่ที่พงหญ้าริมถนนห่างจากจุดเกิดเหตุที่ยิงกันประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ถ้าดูจากคำบอกเล่าของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเราทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเป็นช่วงที่ร้านกำลังจะปิดแล้วนะครับ
มีกลุ่มวัยรุ่นที่มาเที่ยวเนี่ยทะเลาะวิวาสชกต่อยกันทำร้ายร่างกายกัน
นายธนพัฒน์กับสิบโทพิรธรรม กาดของร้านนะฮะก็เข้ามาห้ามปราม
แล้วก็นำหนึ่งในผู้ที่ทะเลาะวิวาดกันก็คือนายเมธีออกมาจากร้าน
นายเมธีพอถูกนำตัวออกมาจากร้านเดินไปที่รถตัวเองครับแล้วไปหยิบปืนมา
จากนั้นก็กลับมาแล้วทั้งสองกลุ่มก็ทะเลาะวิวาดกันอีกครั้ง
คราวนี้เป็นที่หน้าร้าน นายธนพัฒน์กับสิบโทพิรธรรม
กาดของร้านก็มาห้ามอีก แต่คราวนี้นายเมธียิงครับ
ยิงใส่เลยครับจนมีการยิงตอบโต้กัน ปรากฏว่า กระสุนเนี่ย
ถูกนายพิรธรรมเข้าที่ช่วงลำตัวส่วนนายธนพัฒน์ถูกเข้าที่ต้นขาซ้าย
แต่ว่ามันไปตัดเส้นเลือดใหญ่นะครับจนกระทั่งสองคนเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
ส่วนนายเมธีก็ถูกยิงเหมือนกันนะฮะช่วงที่ยิงตอบโต้กัน
กระสุนเข้าที่ต้นขาขวา ซึ่งทีแรกก็หนีนะ
แต่ว่าคงไม่ไหวก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาล
วันนี้คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับเพื่อที่ไปสอบถามไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้น
พบว่าพนักงานในร้านไม่มีใครให้ข้อมูลนะครับส่วนชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ทุกคืนร้านแห่งนี้ได้ยินเสียงนักเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ย
มีปัญหาทะเลาะวิวาดกันเป็นประจำคุณกิติศักดิ์ก็เลยไปสอบถามจากวัยรุ่น
ที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนซึ่งเปิดเผยว่าเมื่อคืนที่เกิดเหตุ
เขากับนายเมธีมือปืนกับเพื่อนประมาณสิบกว่าคนมาเที่ยวที่ร้านแสงตะวัน
จากนั้นรุ่นน้องในกลุ่มบอกว่าเจอคู่อริ ก็เลยเอาแก้วน้ำไปสาดใส่หน้าคู่อริเลย
นี่ฮะแต่ว่าคู่อริก็ไม่ได้ทำอะไรตอบโต้กลับนะ
แล้วกาดของร้านก็เข้ามาทำร้ายร่างกายพวกเขา โดยเขาถูกกาดชกต่อยแล้วก็ใช้เก้าอี้ตี
จนหัวแตกคิ้วแตกถึงขั้นสลบไป ซึ่งเขาไม่รู้ว่าทำไมกาดถึงต้องทำรุนแรงขนาดนี้
น่าจะมาห้ามปรามธรรมดามากกว่ามาถึงก็ทำร้ายร่างกายเลยอันนี้เขาอ้างนะ
และที่ผ่านมายืนยันว่าเวลามาเที่ยวไม่เคยมีปัญหากับใคร ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
เพราะผมก็โดนตีแบบนั่นแหละแบบตามคลิปครับ
แล้วเรานี่ถูก ใครทำร้ายคู่กรณีหรือว่า

ทำไมเขาถึงเขาทำร้ายเรายังไงบ้างครับผมที่จะจำได้
เอาเก้าอี้เก้าอี้ไม้ครับ เขา
การที่เขาเข้ามาทำร้ายเราเขาเขาพยายามจะมาหยุดเราหรือจะมาห้ามเราหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับผม
จะมาหยุดก็ไม่ไม่ไม่ไม่เชิงหยุด เพราะว่าเขายกตีแล้ว
ก็เหมือนกับว่าวัยรุ่นที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พยายามจะบอกว่า
จริงแล้วที่วัยรุ่นทะเลาะกันในร้านเนี่ยเหตุการณ์มันไม่ได้รุนแรงอะไรมาก
แต่ว่าที่เขาบาดเจ็บก็คือกาดไปห้ามแต่ห้ามเกินกว่าเหตุไปทำรุนแรงกับเขา

วัยรุ่นที่เคยไปเที่ยวร้านนี้อะนะคะบอกว่าที่ผ่านมาเขาก็เคยไป
ก็ไม่มีเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวกลางคืนเนี่ยเขาทะเลาะกันนะ
เพราะว่ากาดเข้มงวดมากแต่ช่วงหลังเปลี่ยนเจ้าของ
ก็จะมีเหตุการณ์ที่คนไปเที่ยวทะเลาะกันบ่อยจนเขาก็ไม่อยากไปเที่ยว
ส่วนกาดสองคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
หนึ่งในนั้นเป็นทหารที่มารับจ้างเป็นกาดให้กับร้านค่ะ
ส่วนมากก็ นานครั้งอาจจะมีบ้างครับมี มองหน้ามองตาอะไรกันบ้างนิด
อดีตเจ้าของร้านแสงตะวันเนี่ยค่ะจ่าอากาศเอกอภิชาติแก้วโกศล
นายกเทศมนตรีตำบลบ้านลาดเป็นอดีตเจ้าของร้านอืม
บอกว่าเปิดร้านนี้มาสามสี่ปีคนในพื้นที่ก็มีรายได้จากร้านนี้นะ
ตลอดเวลาที่เปิดที่เขาบริหารเนี่ยก็จะเลือกคนเที่ยวที่จะเข้าไปเที่ยว
ครับ นักเที่ยวที่สร้างปัญหาที่แบบเหมือนกับขาใหญ่ขาโจอะ
ก็จะไม่อนุญาตให้เข้าไปเที่ยวเพราะว่าไม่อยากให้เกิดปัญหา
แต่สำหรับนายเมธีคนก่อเหตุที่ทำให้กาดของร้านล่าสุดเนี่ยนะคะ
เสียชีวิตเนี่ยนะก็ตลอดตลอดเวลาที่ที่ตัว นายกเทศมนตรีตะมนต์บ้านลาดเป็นเจ้าของอะ
เขาบอกว่านายเมธีเนี่ยโดนแบนนะคือเขาไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าไปเที่ยวในร้านนะ
เพราะเคยเข้าไปสร้างความวุ่นวายในร้านมาแล้วครับ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เซ้งกิจการค่ะ
กิจการให้กับกำนันคนหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรีซึ่งก็เป็นคนรู้จักกัน
แต่พอเซ้งไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้แล้วไง
ไปบริหารจัดการร้านยังไงถึงทำให้ภายในร้านมีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
แต่ความเห็นส่วนตัวก็คือไม่ควรไปโทษร้าน
แต่ควรโทษพฤติกรรมส่วนตัวของนักเที่ยวแต่ละคนดีกว่า
ส่วนผู้เสียชีวิตที่เป็นกาดเนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็นทหารนะ
เขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าเป็นกาดของร้านจริงหรือเปล่า
ที่ผ่านมาทหารคนนี้ก็มีความผูกพันกับร้าน
เพราะเคยไปเที่ยวที่ร้านก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นกาดหรือเปล่านะคะ ตอนที่ทำร้านแต่มันไม่มีก็มีมีถ้ามีก็ชกต่อยธรรมดาแต่ถ้าพอพอถึงเหตุการณ์ตรงนั้นพอเรารู้ว่าใครก่อความวุ่นวายผมก็พอครั้งต่อไปผมไม่เข้าเลย ผมถือว่าคุณคุณมาก่อความวุ่นวายทำให้ บรรยากาศที่สนุกสนาน
ของแขกหรือคนที่ชอบมาพักผ่อนหย่อนใจ ผมจะไม่ให้คนที่ก่อความวุ่นวายเข้าเลยสักคนเดียวที่ผ่านมาครับ ที่ช่วงที่ผมทำนะครับ
ผมจะไม่เข้าเข้าเลย แม้กระทั่ง แม้กระทั่งน้องคนที่ก่อเหตุ ก็เคย

อืมคือบังเอิญหนึ่งในผู้เสียชีวิตคือสิบโทพีรธรรมพุทธประเสริฐ
อายุสี่สิบเจ็ดที่มีข่าวว่าเป็นกาดของร้านที่ไปห้ามศึกวิวาทกัน
แต่คงไม่ใช่หรอกไม่มีหรอกทหารไปรับคุมเทคคุมผับ
ดูแลความปลอดภัยตามสถานบันเทิงอะไรพวกนี้ผมว่าไม่มีหรอก
อันนี้ไม่ทราบใช่ไหมแต่ไปเที่ยวไหมเขาบอกเคยไปเที่ยวไง

จังหวะไปเที่ยวพอดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหม
ไปถามเจ้าของเทคเจ้าของผับเจ้าของสถานบันเทิงที่ไหนเนี่ยทั้งประเทศไทยเนี่ย

ทหารมาคุมเทคคุมผับมารับงานแบบนี้
มันไม่ใช่หน้าที่ของทหารไม่มีใครทำหรอก
หรือว่าตำรวจมาคอยเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นไม่มีหรอก
ก็เหมือนที่คนนี้เขาบอกนี่แหละใช่ไหม
ทีนี้ไปดูความคืบหน้าของคดีหน่อยนะครับ
พลตำรวจรีเทียนชัยคามปโสผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี
ระบุว่าคดีนี้ตำรวจได้ควบคุมตัวนายเมธีผู้ก่อเหตุ
ที่ใช้ปืนจุดสามห้าเจ็ด ยิงจนคนเสียชีวิตสองศพ

โดยเหตุจูงใจนั้น ผู้ต้องหาบอกว่ามาจากการทะเลาะกันภายในผับ
แล้วมีการคว่างแก้วคว่างขวดกันหลายโต๊ะจนกาดเข้ามาห้าม
และสั่งให้เช็คบินแล้วให้ออกจากร้าน
ผู้ก่อเหตุก็เลยไปหยิบปืนที่ซ่อนเอาไว้นอกร้าน
แล้วกลับมาก่อเหตุทะเลาะวิวาสอีก

ส่วนผู้ก่อเหตุถูกยิงบาดเจ็บที่ขา
แล้วหนีไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ตำรวจก็รู้ข่าวนะครับก็เลยไปอายัดตัวไว้
ซึ่งขณะนี้ถูกอายัดตัวรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้า

ตำรวจได้ทำการสอบปากคำพยานผู้เห็นเหตุการณ์และเก็บภาพวงจรปิดที่เกี่ยวข้องไว้ทั้งหมดแล้ว
เชื่อว่าสามารถเอาผิดกับผู้ก่อเหตุได้อย่างแน่นอน
สำหรับผู้ก่อเหตุมีประวัติก่อคดียิงผู้อื่นมาแล้วหลายคดีด้วยนะครับ
มีทั้งยิงเจ็บแล้วก็ยิงเสียชีวิตด้วยนะถึงว่าถูกใบแดงเนี่ยห้ามเข้าร้านนะครับ
ส่วนสถานบันเทิงร้านแสงตะวัน จากการตรวจสอบดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ
พบว่าเป็นสถานบันเทิงที่มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ก่อนหน้านี้เมื่อห้ามีนาคมมีการทะเลาะวิวาสกันในภายในผับ
รุ่งขึ้นมีการโพสต์ท้าทายกันก่อนที่นายประพันธ์ศรีเบญจวรรณอายุห้าสิบหกปีเจ้าของกิจการประพันธ์ขนส่ง
จะถูกยิงเสียชีวิตในรถยนต์ที่จอดหน้าผับ
ไหลตกลงไปในคลองชลประธานด้านหน้ามาแล้วเนี่ยนะตอนนั้นเป็นคดีใหญ่เลยนะครับ วันนี้ก็มีการประชุม
โทษร้านเลยต้องโทษนิสัยคนเที่ยวบางคนที่ไปเที่ยวในร้าน

เพราะร้านเองก็ต้องมีส่วนในการรับผิดชอบด้วย
อย่างนายคนนี้ก็ห้ามไม่ให้มาเที่ยวแล้วเนี่ย
ก็ยังไปเที่ยวได้อยู่ ใช่ค่ะ